พาไปที่เชียงรายครับสามีภรรยาเนี่ยก็ขับรถไปจะไปร้านขายวัสดุก่อสร้าง ค่ะ
สามีเป็นคนขับนะจอดรถฟื้บปุ๊บหน้าร้าน
ภรรยาเปิดประตูมาก็จะเดินเข้าร้านไป
จังหวะเดินเข้าร้านนะคุณผู้ชม รถพุ่งเข้าไป
กระบะที่สามีเป็นคนขับอะ พุ่งทับภรรยาครับเนี่ย
ภรรยาเปิดประตูฝั่งนั่งข้างคนขับมาใช่ไหม เออเออเออแล้วดูดิ

แล้วก็ไม่ได้ใส่เกียร์ว่างไม่ได้ดึงเบรกมือ
รถก็เลยเคลื่อนตัวไปข้างหน้าครับ
นอกจากทับภรรยาไปชนไอ้ข้าวของในร้านวัสดุก่อสร้างอีกฮะนี่มุมนี้เห็นเลย

เหตุเกิดเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับหกมิถุนายน
ร้านวัสดุก่อสร้างร้านนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยที่เชียงราย
คนขับกระบะคือนายเมืองพุทธจันทร์อายุห้าสิบห้าปี
คนเจ็บก็ภรรยาเขานี่แหละฮะคุณราอวนอายุห้าสิบห้าปี
โดนล้อทับหน้าอกหมดสติ
ตอนเช้าที่เกิดเหตุเนี่ยอาการเธอสาหัสนะ
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือเธอนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรครับ
อาการน่าห่วงมากพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งตับ
ปอดรั่ว แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับ โอ้โห
จนกระทั่งทุ่มสิบห้านาทีข่าวร้ายก็มาถึงครับ

แล้วทรัพย์สินของร้านวัสดุก่อสร้างมีอะไรบ้างล่ะ

เดี๋ยวตำรวจสภเวียงชัยครับจะทำการตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
โอ้โหนี่น่าจะแน่ๆแหละคงมีคดีกระทำการโดยประมาทนะ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ